เหตุเพลิงไหม้โรงงานที่กิ่งแก้วหน่อยฮะ
เพราะว่ามีทั้งรายงานของผู้เสียชีวิตออกมา
แล้วก็มีรายงานของผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ยังไม่แน่ชัดนะฮะว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือไม่
แต่ว่าเนี่ยกลุ่มควันยังดำยังดำหนาแล้วก็ลอยขึ้นท้องฟ้าแบบนี้
เพราะว่ามีรายงานออกมาว่าใกล้เที่ยงนะฮะ มีไฟปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
นะครับโฟมที่ใช้ในการดับไม่พอแล้ว
เพราะว่าตรงจุดนี้เนี่ยโรงงานแห่งนี้เนี่ย
มีถังสารเคมีแล้วก็เป็นการผลิตเม็ดโฟม
ดังนั้นสารเคมีต่างเชื้อเพลิงต่างมันเยอะ
ใช้น้ำในการฉีดดับไม่ไหวต้องใช้โฟมในการดับ
โดนไฟคลอกได้รับบาดเจ็บห้านาย
ในจำนวนห้านายมีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองนาย
แล้วก็มีรายงานจากวิทยุกู้ภัยนะคะ
ว่ามีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเสียชีวิตหนึ่งนายค่ะคุณผู้ชม
แต่ในเบื้องต้นนะคุณคือยังไม่แน่ชัด
ว่าผู้เสียชีวิตเป็นอาสากู้ภัยหรือว่าดับเพลิงกันแน่

ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้เขามีการสั่งนะเป็นการถอนกำลังออกมาก่อน

เดี๋ยวถึงจะเข้าไปไปช่วยข้างในอีกทีนึงด้วย
ใช่นะฮะตอนนี้ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤตแล้ว

เพราะว่าตรงนี้ถือว่าเป็นสถานการณ์วิกฤตแล้วก็ฉุกเฉินจากเหตุอัคคีภัย
คุณดูสิไฟมันยังไม่ดับเลยนะฮะ
ถ้านับตั้งแต่ตีสามมาจนถึงเที่ยง
เนี่ย กี่ชั่วโมง เก้าชั่วโมงแล้วนะฮะเก้าถึงสิบ

แล้วก็ยังมีเสียงระเบิดดังเป็นระยะอยู่ด้วย
เรื่องของการอบพยพประชาชนออกจากพื้นที่นะครับ
ก็ได้มีการกันรัศมีในการอบพยพประชาชน ห้า กิโลเมตร

ใช่ค่ะคือเตรียมสถานที่เอาไว้ด้วยนะคะ
บริเวณลานอเนกประสงค์ข้างที่ทำการอบตบางพลีใหญ่
แล้วก็ลานดินข้างมูลนิธิร่วมกับตันยู
ลานหน้าโรงเรียนบางพลีอนุสรเอาไว้รองรับ
ตอนนี้กำลังลำเลียงประชาชนออกจากจุดที่เกิดเหตุ
อันนี้คือในรัศมีห้ากิโลเมตรนะคะ
เพราะตรงนั้นมีทั้งโซนโรงงานอุตสาหกรรม
มีทั้งโซนหมู่บ้านจัดสรรมีทั้งวัดกิ่งแก้วด้วยนะครับ
ดังนั้นถือว่าเป็นพื้นที่อันตรายนะโอ้โห
ผู้ว่าเข้าไปดูแลแล้วก็เข้าไป เตรียมความพร้อม
ในเรื่องของการแก้สถานการณ์ตรงนี้นะครับ
แล้วก็นายกได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกคน
ทำงานด้วยความระมัดระวังด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมคุณผู้ชมจะเห็นนะจากจุดที่มันเกิดเหตุระเบิดแล้วก็ไฟไหม้
มีทั้งหมู่บ้านจัดสรรมีทั้งโรงงานมีทั้งวัด
แล้วก็ที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุห้าร้อยเมตร
คือโรงพยาบาลจุฬารัฐเก้า
ซึ่งตอนนี้โรงพยาบาลเองต้องเอาผู้ป่วยออกมาจากโรงพยาบาลนะ

กระจายไปตามโรงพยาบาลต่างๆเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยด้วยนะคะครับ
เดี๋ยวเราคอยอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันไปเรื่อยนะ

แฮชแท็กอันดับหนึ่งแล้วโรงงานกิ่งแก้วไฟไหม้นะครับ